คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวนี้ผู้ชายคนหนึ่งเหมือนจะเมาครับ
พอเมาแล้วก็ไปหาเรื่องชาวบ้านตะโกนด่าเอะอะโวยวาย
ให้ดูคลิปต้นเรื่องก่อนเพราะเขาว่ากันว่ามาอย่างเสือ
แต่ว่าตอนจบนี่แหมคนละเรื่องเลยครับ
ใคร สามร้อยมาหาเรื่องผมทำไม มาหาเรื่อง ไปด่าเขากูลงทุนกี่แสน กูไม่มาเล่นๆนะ
มึงไปสร้างความเดือดร้อนเขาเนี่ย ไป เข้าใจป่ะ นี่ถ้าเกิดมึงสดมึงออกมาเดียวกูนี่มา เฮ้ยพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นก่อน
เข้าใจเปล่านี่ยืนยืนแปลกเหมือนกันเนี่ยแต่เกาะลูกกรงอยู่แบบนี้
ไม่รู้เมาอะไรมานะพอเมาได้ที่ก็ตะโกนหาเรื่อง
แต่พอเจ้าของบ้านแจ้งตำรวจเท่านั้นแหละ
ไปดูตอนจบของคนห้าวหน่อยครับ
นั่งกันเถอะมานั่งดีๆมา ใจเย็นพี่ไม่มี
โอ้โหนิ่งตัวแข็งเลย

รอแม่ดีกว่านะฮะไม่ยอมไปเลย

ฟังเสียงคือแบบเหมือนสั่งเสียอะไรเรียบร้อยตอนท้ายร้องไห้นะคุณผู้ชม

ยังไงก็ฝากครอบครัวดูแลนะครับ